วัตถุดิบสำคัญในการทำแกงหัวตาลกินคู่กับขนมจีน ในงานบุญงานบวชของคนไทยเชื้อสายมอญ คือเนื้อตาลอ่อน นำมาฝานบางๆแล้วซาวหรือล้างด้วยน้ำเกลือ ตั้งพักทิ้งไว้ให้พอสะเด็ดน้ำก่อนนำไปแกง
ส่วนอุปกรณ์ในการทำก็จะต้องใช้หม้อตั้งเตาถ่านได้ความหอมจากการผัดเครื่องแกงในหัวกะทิ
ขณะผัด และจากการใช้เตาถ่าน เป็นเคล็ดลับการทำแบบง่ายๆที่ได้ความอร่อยตามแบบฉบับของแกงหัวตาลดั้งเดิม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ